กินยังไงก็ไม่เคยอิ่ม ไม่รู้กระเพาะหรืออะไรเนี่ยอยู่ในนี้ ใช่ กินแล้วเอาออกไป เอาออกแล้วก็กินใหม่
เติมความสุขให้กับเราในทุกวันนะคะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมไปทานเมนูเส้นกันก่อน
เรียกว่าเมนูเส้นเนี่ยก็มีหลากหลายแล้วก็มีให้เราเลือกได้อย่างถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะ
นูแรกพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟกันดีกว่า
แต่ว่ามันต้องมีความพิเศษแน่นอนเพราะว่ามันมีสองสีด้วยกันคุณผู้ชม
สี ปกติเห็นแต่สีแดงแบบนี้ เย็นตาโฟเนี่ยนะ

ใช่แต่ร้านนี้คุณผู้ชมมีเย็นตะโฟสีม่วงด้วยนั่นก็คือซอสอันชัน

ใช่เลยดูสิหน้าตามันอุ้ยสีสันสดใสน่ารับประทานยิ่งนักนะ ครับ
เพราะว่าร้านติ๊กเย็นตะโฟสองสีนี่นะคะมีซอสเย็นตะโฟสูตรพิเศษ
นั่นก็คือซอสอัญชันและซอสแดงค่ะ
ซอสอัญชันก็คือมาจากดอกอัญชันสด
แนวคิดมาจากเทรนด์ของอาหารปีนี้นะคะ
ว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็ต้องมีความแตกต่าง
รวมถึงที่บ้านเนี่ยนะคะเขาปลูกเยอะ

ก็เลยเอาดอกอัญชันเนี่ยมาเพิ่มให้มันมีสีสันสวยงามได้รสชาติ
แล้วก็ยังได้คุณประโยชน์จากดอกอัญชันด้วย

ปรากฏว่าทำออกมาเนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ามากเลยนะคะ
เนี่ยดูกันไปนะคะสำหรับอันชันเป็นซอสสีม่วง

ใช่สีสดใสจริงด้วยนะคะ
ส่วนอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นองค์ประกอบที่จัดเต็ม
ก็คือเครื่องเย็นตะโฟต่างเรียกว่าจัดเต็มเครื่องแน่นนะคะ

ใช่อันนี้ก็เป็นของที่ทานเพิ่มได้
มีเผือกทอดมีปลาท่องโกทอด
ฮะ ปลาท่องโกทอด เนี่ย ใช่เอามาใส่รวมกันหมดเลยปลาท่องโกทอด
เพราะว่าเป็นการที่ร้านเนี่ยดัดแปลงแทนเต้าหู้
แล้วก็ยังมีลูกชิ้นปลาทรงเครื่องเกี้ยวปลาด้วย
รวมถึงเครื่องปรุงต่างที่ทางร้านเขาการันตีเลยบอกว่า
ทำเองทุกอย่างสดสะอาดอร่อยเวอร์ที่สุดในโลก
นี่แค่เครื่องนะส่วนน้ำซุปที่นี่บอกเลยว่าหอมกลุ่นกลมกล่อมด้วยกระดูกหมู นี่
เคี่ยวผสมกับหัวชัยเท้า
แล้วก็ต้องเคี่ยวนานหลายชั่วโมงนะ
มันจะได้ซึมออกมากระดูกก็จะได้ปล่อยความหวานออกมานะคะ
ให้เข้ากับน้ำซุปเรียกว่ากลมกล่อมจริงเลย
และที่ขาดไปได้ก็คือเส้นต่างนี่แหละค่ะ
ที่เรียงรายมาเสริมทัพเพิ่มความอร่อย
ที่สำคัญเลยเส้นใหญ่ของที่นี่นะคะถือว่าเป็นเส้นแบบโบราณ
คือมันไม่ได้ใหญ่หนามากมันเป็นใหญ่แบบบางอะนะ
เหมือนใช้มือตัดนะอะไรแบบนี้ ค่ะทานง่ายอร่อยแล้วก็สั่งทำเป็นพิเศษด้วย จริงๆทานเย็นตาโฟนี่ดิฉันชอบทานเส้นใหญ่เย็นตาโฟนะ ใช่ใช่ลองทานดูเข้ากับน้ำเย็นตาโฟไงบอกไม่ถูกคุณ เออมันมันเป็นอย่างนั้นเนอะ มันเข้ากันนะ
ผมชอบเส้นเซี่ยงไฮนะแล้วต้องเป็นเซี่ยงไฮแห้งเย็นตะโฟ

แต่ที่สำคัญถ้าคุณได้ลองทานซอสอันชันแบบนี้
แล้วคุณจะได้ความพิเศษความแปลกใหม่
ทำให้เราได้อัตรรสในการรับประทานด้วย
เรียกว่าร้านติ๊กเย็นตะโฟสองสีนี้นะคะ
ให้เครื่องแน่นจัดเต็มแล้วก็รสชาติส่วนผสม
ที่ลงตัวไม่ซ้ำใครอร่อยแซ่บเด็ดดวงแน่นอนนะคะ

อยู่แถวเยื้องวัดแดงประชาราชย่านนทบุรี

แต่ถ้าใครดูแค่นี้ยังไม่จุใจนะคะ
เสาร์นี้ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง สิบเอ็ดโมง
ยังมีความอร่อยแบบจัดเต็มอีกมากมายหลากหลายเมนูเส้นเลยนะคะ
พี่น็อตวรริสจะพาเราไปกินเมนูเส้นนานาชาติย่านวงเวียนใหญ่ค่ะ

เริ่มต้นกันที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจิตกระบนสูตรเด็ดอยู่ที่เนื้อตุ๋นและเครื่องในวัวที่ผ่านการตุ๋นมาเป็นอย่าง
ดีไม่มีความคาวรสชาติเข้าเนื้อสุดต่อด้วย
เดี๋ยวดูขึ้นไปเรื่อยนะคะคุณผู้ชม

แต่ละร้านเนี่ยโอ้โหอร่อยเด็ดแน่นอน

ถูกต้องอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อจิตกมลนะ
แล้วก็ต่อด้วยบะหมี่กวางตุ้ง
นี่เดี๋ยวต่อไปได้ดูกันแน่นอนนะคะ

หมูแดงแล้วก็เกี้ยวร้านนี้เขาปรุงพิเศษนะคะ
ติดใจมายาวนานกว่า สามสิบหก ปี
นี่เลยเป็นอาหารสไตล์ยุโรปฟิวชั่น
เมนูเฟตูชินีซอสเพสโต้และแซลมอนสไปซี่
ทอดคั่วพริกเกลือสูตรพิเศษนี่

คุณผู้ชมรีบไปหยิบทิชชู่มาเลยครับ
เชื่อว่าน้ำลายไหลกันน้ำลายสอกันแล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว สิบเอ็ดโมงวันเสาร์นี้ติดตามได้
รายการ เล่าเส้นเป็นเรื่องนะจ๊ะ
โอ้โหใครซูดเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวนี้เนี่ย ฮะ

บะหมี่เราอยู่ไหนเดินไปซื้อหน่อยได้ไหม

เรามีร้านบะหมี่ใช่ไหมฝากเดินไปสั่ง
อ้าวแล้วใครจ่ายอะ คุณเนี่ยคุณสั่งคุณก็จ่าย

อยู่กับคุณสองคนเนี่ยนะผมในกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลยเนี่ย
โอ้ยกระเป๋าไม่แบนก็ทิ้ง